ท่านผู้ชมครับที่สุรินทร์ก็มีเหตุการณ์ลักษณะทำนองนี้เหมือนกัน
แต่ว่าตามไปไล่ยิงกันจนเสียชีวิตไปศพหนึ่งนะฮะ
แต่ว่าเพื่อนของผู้ตายเนี่ยบอกว่าเหตุการณ์มันก็เริ่มจากในร้านนี่แหละนะครับ
คือเป็นร้านคาราโอเกะผู้ตายก็ไปนั่งอะไรของเขาอยู่เนี่ย
แล้วมีโต๊ะข้างเขาพยายามเอามะนาวมาให้กิน
มะนาวมันจะเปรี้ยวหน่อยเวลาคนเขาไปดื่มไปกินกลางคืน
เขาบอกเขาไว้แก้เมาให้มันส่างอะไรอย่างเงี้ยนะ
แต่ผู้ตายเนี่ยเขาไม่เอา ใช่ค่ะเอาไปคืนด้วยบอกพี่ผมไม่เอาแล้วนะ
รอบใช่พอออกจากร้านถูกตามมาไล่ยิงอย่างนี้ฮะค่ะ
เนี่ยเหตุการณ์เกิดขึ้นที่สุรินทร์นะครับผู้ตายนี่เป็นคนขายลอตเตอรี่นะครับ
อายุเพิ่งยี่สิบหกปีนะครับทุกผู้ชมครับ แม่ของผู้ตายนี่บอกว่าโอ้โห
ไม่คาดคิดเลยว่ามันจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
อยากให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้นะครับเพราะจากข้อมูลที่ได้มาเนี่ยบอกว่า
มือยิงเนี่ยแต่งตัวคล้ายกับชุดทหารพราน
นี่เดี๋ยวดูนะฮะช่วงที่ คุณแม่นะฮะ ปกติเนี่ยลูกเป็นคนยังไงครับ
คุณแม่ก็จุดทูบเดินตามศพลูกชายครับ
ตอนที่มารับศพกลับบ้านเนี่ยนะฮะ บอกใจจะขาดนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คุณแม่ชื่อนางจงรักสอนรุ่งนะครับอายุห้าสิบเอ็ดปีนะครับ
ส่วนผู้ตายชื่อนายวัญชนันปานเหลือหรือว่า
แม่เดินทางไปรับศพลูกชายที่โรงพยาบาลสุรินทร์นะครับ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
นายวัญชนันนะครับหรือว่าเต้ถูกยิงเสียชีวิต
คือเขาไปเสียชีวิตอยู่ริมถนนแถวแถวพื้นที่
อำเภอกาบเชิงพนมดงรักนะฮะ
ในพื้นที่ตะบนแนงมุดนะครับ กลางดึก ยี่สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ
แม่มารับศพวันนี้นะครับเพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิด
อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
แล้วก็มีพิธีเชิญดวงวิญญาณไปแล้วนิมนต์พระสี่รูป
ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณในจุดที่เจอศพนะครับ
เนี่ยฮะบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะครับตอนเชิญดวงวิญญาณ
คืนวันเกิดเหตุเนี่ย ในเต้ไปเสียชีวิตอยู่ตรงจุดที่เป็นเสาบ้านที่กำลังก่อสร้าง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
ปีเป็นน้องเขยของผู้ตายเขาเล่าเหตุการณ์แบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
นี่คือนายอนุชานะฮะน้องเขยผู้ตายนะครับบอกว่าเมื่อคืนวันเกิด
เหตุ ยี่สิบแปด สิงหาคมเนี่ยมันต่อเนื่อง ยี่สิบเก้า สิงหาคมเหตุการณ์เป็นแบบนี้
ประมาณตีหนึ่งตีสองเนี่ยนายอนุชากับนายเต้แล้วก็เพื่อนอีกคนนึง
รวมสามคน ไปดื่มเบียร์กันที่ร้านคาราโอเกะแห่งหนึ่ง ตอนนั้นเนี่ยที่นั่ง
ดื่มเบียร์กันอยู่ที่ร้านคาราโอเกะโต๊ะใกล้กันเนี่ยเขามากัน
คนมีอยู่โต๊ะหนึ่งนะครับแล้วอยู่อยู่โต๊ะนั้นเนี่ยที่เป็นกลุ่ม
ผู้ก่อเหตุ ก็มาที่โต๊ะเขา แล้วมายื่นมะนาวให้กิน นายอนุชาเขา
ก็ไม่กินเพราะเขาไม่รู้จัก นายอนุชาก็ปฏิเสธไป โดยเอามะนาว
เนี่ยไปคืนให้ที่โต๊ะนั้นนะครับสักพักนึงโต๊ะนั้นเนี่ยก็มา
อีกรอบนึงเอามะนาวมาให้อีกจะให้โต๊ะพวกเขากินให้ได้ ทีเนี้ย
คนที่ไปคืนไม่ใช่นายอนุชาแล้วแต่คือนายวัญชนันหรือนายเต้
แล้วบอกว่าพี่ผมไม่เอาแล้วนะ ซึ่งนายอนุชาบอกว่าตอนนั้นก็สังเกต
เห็นว่าโต๊ะนั้นเนี่ยเขาก็มีสีหน้าท่าทางไม่ค่อยพอใจแต่
ร้านไม่มีอะไรนะฮะเขาก็เช็คบินกันออกจากร้านนะครับ
กลุ่มนายเต้ผู้ตายกับนายอนุชาแล้วก็เพื่อนอีกคนนึงรวมสามคนเนี่ยเช็คบินออกจากร้าน
แล้วก็พากันขี่จักรยานยนต์เนี่ย เพื่อจะกลับบ้าน นะฮะ
คือช่วงที่จะออกจากร้านเนี่ยกลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยเดินตามมาด้วยนะฮะ
นายอนุชาบอกนะครับแล้วเอาปืนมาจี้ตรงตัวผู้ตายนะครับ
แต่เพื่อนของเขาเนี่ยมาปัดปืนออกไปก่อนพวกเขาก็เลยรีบสตาร์ทรถจักรยานยนต์แล้วก็ขี่ออกจากร้านนะครับ
ผู้ตายเป็นคนขี่แล้วก็อีกสองคนก็ซ้อนนะขี่ได้สักประมาณสองกิโลเมตรนะครับ
ซึ่งตอนนั้นตัวในเต้เองเขาก็ไม่ค่อยชำนาญเส้นทางเขาขี่รถเลยทางเข้าบ้าน เลยต้องเบรกรถ
ทีนี้ตอนเบรกรถเนี่ยก็เห็นกลุ่มผู้ก่อเหตุขี่จักรยานยนต์มากันสามคนซ้อนสองเหมือนกัน
ไล่ตามมานะพอมาทันกันเพราะตอนนั้นเนี่ยต้องเบรกรถเนื่องจากขี่เลยบ้านเนี่ย
ก็เลยถูกพวกนี้มาทำร้ายร่างกาย แต่จังหวะนั้นมีกระบะสีขาวคันนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ขับมาถึงฮะแล้วก็จอด แล้วรถกระจกลงแล้วมีคนยิงใส่นายวัญชนันหรือว่าในเต้สองนัด ค่ะ
แล้วก็หลบหนีไปทั้งรถกระบะแล้วก็จักรยานยนต์ที่ตามมานะครับ
คนที่รถกระจกรถแล้วยิงใส่เนี่ยเพื่อนของผู้ตายบอกว่าเห็นว่าลักษณะคือผมเกลียน
แล้วแต่งกายเนี่ยชุดเหมือนกับทหารพรานนี่ฮะพอเหตุชุลมุนวุ่นวายเสร็จ
เพื่อนเขาก็แล้วก็น้องเขยด้วยก็วิ่งมาดูในเต้นะครับตอนนั้นนอนหายใจรวยรินอยู่นะฮะ
อยู่ที่ข้างถนนตรงนั้นนะครับสุดท้ายก็แน่นิ่งแล้วก็เสียชีวิตไป
คือน้องเขยผู้ตายที่ไปนั่งดื่มกินในคาราโอเกะด้วยกันบอกว่าโอ้โหไม่คิดเลยว่า
เรื่องไม่เป็นเรื่องแบบนี้จะถึงขั้นตามมายิงกันตายแบบนี้ แล้วโต๊ะนั้นก็ไม่รู้จักด้วยนะ ค่ะ
ไม่รู้จักมาก่อนอยู่ที่ร้านก็ไม่ได้ทะเลาะอะไรมาก่อน
แล้วคนตายเขาเป็นคนนิสัยดีรักครอบครัว เนี่ยแค่ไปเที่ยวนั่งดื่มเบียร์ในคาราโอเกะ

เขาไปกันสามผมก็ไปสามคนแล้วเขาให้ให้มะนาวมา
เอามาให้ที่โต๊ะผมแล้วพวกผมไม่เอา เขาคือ คือคู่กรณีครับ
รู้จักกันไหมฮะไม่ไม่เขาเป็นทหารครับ
ผมก็ไม่เอาก็เอาไปให้เขาคืน
สักพักปุ๊บเขาก็เอามาให้อีกแล้วพี่คนที่ตายเนี่ยแก
ก็บอกแกก็เดินเอาไปให้ปุ๊บบอกว่าพี่ผมไม่เอาแล้วนะ
เรื่องแค่นี้ครับแล้วทีนี้เหมือนเขาไม่พอใจมั้งครับ
ที่ไม่ทำตามเขาอะไรแบบนี้เพราะเขาเป็นทหารด้วย
ชุดทหารครับทหารพราน ใส่ชุดดำดำนะครับ
เกงสีดำเลยครับ ผมทรงผมก็เกลียนเหมือนทหารเลยครับ
แล้วสักพักพวกผมก็ออกมาแต่เขามาดักรอแล้ว
เขาปืนจี้ทีหนึ่งแล้วแล้วเพื่อนอีกคนหนึ่งเขาปัดออก
จะไปเข้าซอยที่บ้านน้าแล้วทีนี้มันคนตายเขาเป็นคนขับ
เขาไม่ชินเส้นทางมันเลยปุ๊บแล้วก็เบรกทีนี้เขาก็ตามทันพอดี
เขาลงมาเขายิงจ่อเลยครับ คุณผู้ชมคะภรรยาของผู้ตายค่ะ
นางสาวนุชดาสำเร็จดีอายุยี่สิบสี่ปี
เล่าให้ฟังว่าตัวเองก็เป็นชาวบ้านเขาโต๊ะตำบลบักใดอำเภอพนมดงรัก
พากลับมาเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านนะคะเดินทางมาถึงยี่สิบเจ็ดสิงหาคม
คืนเกิดเหตุเนี่ยค่ะประมาณตีสามตำรวจโทรศัพท์ไปถามว่า
ใช่แฟนเต้ไหม ไปหาตำรวจที่โรงพักหน่อย ครับ
แต่ตำรวจก็ไม่ได้บอกอะไรนะคะบอกแค่ว่าให้เอาบัตรประชาชนไปด้วย
โอ้โห พอไปถึงเห็นสามีนอนเสียชีวิตอยู่ข้างทางค่ะ
บอกตกใจและเสียใจมากทำอะไรไม่ถูกเลย
ตัวเธอกับสามีมีอาชีพขายลอตเตอรี่แถวบางบัวทองจังหวัดนทบุรี
มีลูกด้วยกันหนึ่งคนอายุแค่สี่ขวบเองนะคะ
หลังจากนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไงต่อก็ต้อง เลี้ยงลูกตัวคนเดียวอะค่ะ
โทรมาถามว่าใช่แฟนของ เป้ไหม แล้วก็บอกว่า ให้ไปหาที่โรงพักอะค่ะ
ให้ไปหาที่โรงพักค่ะแล้วก็ไม่ได้บอกอะไร
แล้วก็พอให้เอาเอกบัตรประชาชนไปที่สอนอแต่แต่ยังไม่ไปถึงสอนอค่ะ
แต่ไปที่เกิดเหตุก่อน ตกใจ ตอนแรก ตำรวจไม่ได้
บอกสาเหตุอะไรเลยพอไป
นี่นะคะตำรวจให้ไปโรงพักแต่ไปถึงจุดเกิดเหตุก่อน
แล้วเห็นสามีนอนเสียชีวิตอยู่ข้างทางเนี่ยค่ะ
นางสาววันนิสารัฐวิสัยอายุสามสิบเอ็ดปีพี่สาวของผู้ตาย
บอกว่าน้องชายเป็นคนเงียบพูดน้อยขยันทำงานนะคะ
ส่วนเรื่องดื่มกินก็เป็นเรื่องธรรมดาแต่ดื่มแล้วโวยวายเนี่ยไม่เคยมีเลย
เท่าที่รู้ไม่เคยมีเรื่องกับใครเป็นที่รักของเพื่อนฝูง
พอรู้ว่าน้องเสียชีวิตนี่ช็อกเลยค่ะทำอะไรไม่ถูกเพราะว่าครอบครัวก็มีกันแค่สองพี่น้องนะคะ
คุณสุชาดาสิริคงทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุ
ไปตรวจสอบเส้นทางระหว่างร้านคาราโอเกะกับจุดที่ในเต้เสียชีวิตนะคะ
ห่างกันประมาณสองกิโลนะคะ ทีมข่าวของเราก็ถามในวินนาคประเสริฐอายุห้าสิบเจ็ด
เป็นกำนันในพื้นที่อะค่ะเขาก็บอกว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นหน้าบ้านเลย
ครับ ตอนแรกคิดว่าวัยรุ่นทะเลาะกันตามปกติไม่ได้คิดว่าโอ้โหจะถึงขั้นยิงกันตาย
ตอนเกิดเหตุก็รีบวิ่งไปหยิบปืนมานะคะตั้งใจว่าจะมาระงับเหตุ
ว่าวัยรุ่นทะเลาะกันแต่ไม่ทัน มาช่วยไม่ทันมาระงับเหตุไม่ทัน
คือผู้ตายอะค่ะเขาบาดเจ็บแล้วไปกอดเสาขอความช่วยเหลือนะ
มือปืนเนี่ยหลังก่อเหตุก็รีบขับรถตีกลับไปทางร้านคาราโอเกะอะค่ะ
ตัวนายประเสริฐบอกว่าไม่ทันเห็นหน้าจริงแต่เห็นว่ามีผู้หญิงนั่งมาด้วยนะคะ
มีผู้หญิงนั่งมากับผู้ก่อเหตุด้วย ครับ
กำนันวินบอกว่าก็ไปถามคนในร้านนะก็ไม่แน่ใจว่าเรื่องราวมันเท็จจริงขนาดไหนนะ
แต่เด็กในร้านเขาบอกมาแบบนี้เขาบอกว่าทั้งคู่เนี่ยทะเลาะกันตั้งแต่ในร้านแล้วอืม
มะนาวที่ยื่นให้เนี่ย ก็คงไม่ใช่ตั้งใจจะให้กลุ่มผู้ตายกินเพื่อส่างเมาหรอก
ไม่แน่ใจว่าตอนยื่นให้มันเป็นการยื่นให้แบบยั่วยุกันหรือเปล่า
คุณผู้ชมนี่คือเสาต้นที่ผู้ตายอะค่ะก่อนที่เขาจะเสียชีวิตเขาบาดเจ็บอะนะ
วิ่งไปก่อเสาตรงเนี้ยแล้วก็ตะโกนร้องขอความช่วยเหลือค่ะแต่สุดท้ายเขาก็เสียชีวิตนะคะ
ทีนี้ประเด็นเรื่องของมะนาว กำนันบอกว่าก็ไปถามเด็กในร้าน
ในร้านบอกว่าทางฝั่งที่เขายื่นมะนาวให้ผู้ตายเนี่ยคือไม่ได้ยื่นด้วยความหวังดีว่าเออเอาไปกินสิจะได้สางเมาอะไรแบบเนี้ย
แต่เหมือนกับเป็นยื่นในลักษณะยั่วยุมากกว่าท้าทายกันมากกว่านี่นะคะแต่เหมือนกับมีการท้าทายกันตั้งแต่ในร้าน
เพื่อนเพื่อนก็พยายามจะห้ามแต่สุดท้ายเขาก็ขอโทษกันนะขอโทษกันในร้านแล้วก็นึกว่าเรื่องมันจะจบ
แต่กลายเป็นว่าบานปลายถึงขั้นตามไปยิงกันแบบนี้ค่ะ
คนตายน่ะ วิ่งขึ้นมาแล้วมากอดต้นเสามาให้ช่วย มากอดเพราะว่า ไม่ไม่ไม่ มันมันมีอีกคนหนึ่งที่ที่ว่า
โดนโดนโดนยำอะโดนกระทืบอะโดนตีโดนกระทืบวิ่งมาแล้วก็มาประคองปีกด้านหลัง
มาประคองเหมือนประคองว่ากำนันช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยพี่ผมด้วย
ผมผมก็เลยฉายไฟดูเห็นเลือดมันขึ้นมาจากแผ่นหลังพืดพืดพืด
เพราะว่าเสื้อพอเสื้อเห็นรอยเป็นรอยกระสุนมันมัน เลื่อนพุ่งมาตามกระสุนอะ
คือเขาก็มีการทะเลาะเบาะแว้งจนจนกระทั่ง ก่อนก่อนในทะเลาะเบาะแว้งอะไรอะ
นี่ก็มีการส่งมะนงมะนาวอะไรให้กินแล้วต่างคนก็ ไม่กินนะครับ
ส่งมาให้ทางนี้ทางนี้ก็ไม่กินครั้งแรกก็ไม่กินเนี่ยคือครั้งที่สอง
ครั้งที่สองก็เอาแต่มะนาวแล้วก็เอาจานคืน นะครับแล้วก็มีการท้าทายกันขึ้น
ถึงกระทั่งชักปงชักปืนอะไรนะฮะ ขึ้นมาจากในร้านแล้วก็ทางทหารว่า
เออไม่ใช่ถ้าว่าฝ่ายตรงข้ามที่ว่าตัดผมสั้นอะไรอย่างเงี้ยน่ะ
เขาก็ห้ามของเขานะครับไอ้ทางนี้ก็ว่าห้ามของทางนี้
นะครับต่างคนต่างห้ามแล้วก็เกิดมีว่าขอโทษขอโพยอะไรก็คิดว่ามันจบแล้ว
ถ้าคนที่กินเหล้ากินอะไรในร้านอาหารพวกคาราโอเกะเนี่ยเขาจะรู้ดีว่าทำไมถึงต้อง เอามะนาวให้กิน
คือถ้าถ้าเรากินเหล้าเมาแล้วเนี่ยถ้าเรากินมะนาวจิ้มเกลือหรืออะไรเข้าไปเนี่ย
มันทำให้ส่างนะครับไม่แป๊บเดียวจะส่างเลย
มันเป็นเคล็ดลับยังไงไม่รู้นะแต่ว่าผมเองผมก็เคยไปร้านอาหาร
เพราะว่าผมก็เคยเมาเขาก็เอามะนาวให้กินคราวเดียวก็ นะครับเหมือนกับว่าเจ้าเมามากแล้วเนี่ย
คุณเมามากแล้วคุณเอามะนาวไปกินนะเพื่อมันจะได้ส่าง
นี่ฮะแต่ว่าทีนี้ทางน้องเขยของผู้ตายเขาบอกเขายืนยันว่าเขาไม่ได้มีเรื่องทะเลาะอะไรใช่ไหม
แต่ว่าข้อมูลที่มีคนเขาให้กับทางกำนันที่เป็นเจ้าของบ้านที่ผู้ตายเข้ามากอดเสา
นอนร้องขอความช่วยเหลืออยู่เนี่ยเขาบอกว่าเขาทะเลาะกันนะในร้านเนี่ย
นะนี่นะครับท่านผู้ชมครับ ชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยบอกว่าเรื่องคนแต่งชุดทหารพรานเนี่ย
เขาก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นใครคนไหนอะไรยังไงรถกระบะสีขาวก็มีคนใช้นั่นแหละในพื้นที่อะ
แต่ว่าคนที่เขาเป็นเจ้าของรถกระบะสีขาวที่รู้จักนะ ปกติเขาก็ไม่ใช่คนที่พกปืนหรือว่าไปหาเรื่องอะไรใคร
เชื่อว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ในร้านคาราโอเกะเนี่ย ก็น่าจะจากการกินเหล้าเนี่ยแหละ
กินเหล้าแล้วก็ขาดสติแล้วก็ทะเลาะกันเนี่ยแหละเนี่ยฮะร้านที่เกิดเหตุตรงนี้ฮะท่านผู้ชมครับ
เป็นร้านที่เกิดเหตุเมื่อคืนนี้
ส่วนครอบครัวของในเต้นะครับมารับศพไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาแล้วนะครับ
ก็จะรับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดนะครับที่วัดดงพลับอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์นะฮะ ค่ะ